พี่มดดำนะคะก็คือคุณสันประชากรค่ะ

จากตอนแรกเนี่ยซันไม่เคยเชื่อเลย
อยู่กับพี่มดดำนะคะแล้วก็พาไปนู่นไหว้นู่นไหว้นี่

คชาพาพาไปมูคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะสันไปสักลายมือมาโชว์กับเราเลย

เป็นไลน์แบบว่าซันบอกว่าไปศักดิ์มาแล้วพี่
คือเงินผมเยอะมากแล้วความพุ่ง

นั้นเลยนะคะเรียกว่า
ขีดเส้นวาสนาพุ่งปรี๊ดไปเลยค่ะคุณผู้ชม

ก็จะไปมูต่อนะคะที่เชียงใหม่สุรินบุรีรำค่ะ
โดยหนุ่มสันยืนยันว่าผมโสดพี่ไม่มีแฟนไม่เป็นไรมีเงินก็พอ
เงินตุงกระเป๋าอยู่กับพี่มดดำมันก็มีความสุขแล้ว

คือพี่มดพาไปขอได้ครบเลย

ความรักไม่ค่อยได้ขอส่วนใหญ่ขอเรื่องงานส่วนใหญ่
แรก ๆที่มารายการนี้นะก็รู้สึกว่าแบบ
เราก็ไม่ได้แบบสายมูถึงขั้นทำพิธีถึงขั้นแบบสักลายมืออะไรอย่างนี้
อันนี้คือผมศักดิ์ที่พิศนุโลกครับ

โชคดีที่ไปถ่ายรายการแล้ววันนั้นเป็นวันที่เราต่อคิวได้พอดี
เพราะจริงที่นั่นต้องไปต่อคิวนานมากกว่าจะได้
แต่จริงก็อยากบอกทุกคนว่าอย่าไปเชื่อมากขนาดนั้นต้อง
ต้องให้ให้เราให้ตัวเราด้วยว่าเราต้องทำด้วย
ไม่ใช่ว่าเราอยากรวยแต่เราไม่ทำงานอะไรอย่างนี้พี่
ตอนนี้ก็เห็นว่ามีแพลนจะไปเชียงใหม่ครับ
แล้วก็จะไปสุรินทร์บุรีรัมย์อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็มียาวอีกเป็นหางว่าวเลยนะคะ
แต่ก็อย่างที่ซันบอกนะคะมันอยู่ที่ความเชื่อด้วย

ใช่มันเป็นการเสริมกันทั้งสองทาง
คือถ้ามัวแต่มูแล้วไม่ยอมทำงาน